ถึงเรื่องของอาหารแล้วหลายคนมีคำถาม
เราชอบแซวกันว่าเราอยากทานกล้วยแขกไหม
อ่าไม่ไม่ไปทานที่เมืองแขก
แล้วไปถึงญี่ปุ่นทำไมหาขนมโตเกียวไม่เจอ

ทำไมเอ๊ะเมนูอาหารต่าง

แต่มันมีชื่อที่เป็นชื่อของต่างชาติต่างประเทศอยู่ในนั้นด้วย

บางทีเราก็สงสัยแต่เราอาจจะไม่เคยหาคำตอบ
บางคนก็อาจจะเคยหาคำตอบมาแล้ว

กับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
เอาล่ะมาเริ่มต้นกันเลยที่ขนมโตเกียว
เอาไปญี่ปุ่นทีไรไหนขนมโตเกียว

คือมันคือขนมสุดโปรดในวัยเด็กของพวกเราใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีไส้ให้เลือกเยอะมาก
ใส่หวานใส่ไข่นกกระทาใส่หมูสับใส่กรอก

จริงแล้วเขาไม่ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะ

แต่เป็นขนมที่ไทยเราเอามาพลิกแพลงเอง
ในตอนที่ห้างสรรพสินค้าไดมารัวค่ะ
มาเปิดที่ไทยในช่วงปี สองพันห้า
ซึ่งดิฉันก็เกิดไม่ทันตอนนั้นนะคะ
เป็นห้างสรรพสินค้าของญี่ปุ่น
แต่ขนมญี่ปุ่นก็ต้องยอมรับว่าราคาก็ค่อนข้างแพงราคาสูงใช่ไหม
คนไทยสมัยก่อนก็เลยนำเอาขนมโดรายากิ
โดรายากิคือของโดเรมอน โดรายากิเอาโดรายากิมาเลียนแบบ อ่าใช่ใช่ใช่ใช่
ให้เป็นขนมของตัวเองก็คือทำให้ตัวแป้งเนี่ยมันบางลงกรอบขึ้น
แล้วสอดไส้ด้วยไส้หวาน หรือ จะเป็นไส้กรอกหมูสับหรือไส้ไข่แบบนี้ อ่า นี่ไง
แล้วก็มาขายในราคาที่มันไม่แพง
แต่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อขนมอันนี้ว่าอะไรอะ
ตามชื่อเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น
นั่นแหละเป็นที่มาของขนมโตเกียว
ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่มีสีสันสวยงามแล้วก็ฮิตมากเด็กชอบมากนะคะ
มันคือข้าวผัดที่ผัดกับซอสมะเขือเทศ
ถั่วลันเตาใส่กรอกแฮมแล้วโปะด้วยไข่ดาว
นั่นก็คือ ข้าวผัดกัปตันอเมริกา ไก่ทอดนั่นคือ
จะไปกู้โลกหรือไงข้าวผัดอเมริกัน

ข้าวผัดอเมริกันเด็กชอบมากแล้วมันเหมือนแบบเราได้ทานหลายอย่างใช่ไหม
มีข้าวมีผักมีไก่มีไข่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งผู้ที่ทำเมนูนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกก็คือคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์
เจ้าของนามปากกานิตยานาตยสุนทร
คุณหญิงเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับนิตยสารสกุลไทยนะคะบอกว่า
วันหนึ่งค่ะมีสายการบินสั่งจองอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันเอาไว้
แต่ยกเลิกกระทันหัน
ก็เลยทำให้คุณหญิงเนี่ยนำข้าวผัด ไม่ได้นำข้าวผัดนำอเมริกันเบรคฟัส
American breakfast ก็คือจะมีไส้กรอกใช่ไหมแฮมใช่ไหม
แล้วก็มีซอสมะเขือเทศที่มันเหลืออยู่เอามาผัดรวมกับข้าวไปซะเลย แล้ววันนี้ผมก็จะเขียนด้วยตัวนี้ครับ
แล้วก็ตั้งชื่อเมนูจากอเมริกันเบคฟัสนั่นเอง
ก็ตั้งชื่อเมนูว่าอเมริกันฟลายไรซ์นะคะ
ก็คือข้าวผัดอเมริกันแปลเป็นไทย
ก็กลายเป็นเมนูที่คุณไปอเมริกาคุณหาเมนูนี้ทานไม่ได้
คุณไปสั่งเอาข้าวผัดอเมริกันที่อเมริกาไม่มีต้องกินที่เมืองไทยเท่านั้นนะจ๊ะ
และสุดท้ายเมนูของว่างทานเล่นของบรรดาชาวเราก็คือ กล้วยแขก
นี่ไงดิฉันชอบมากเลยกล้วยแขกหรือกล้วยทอด
แต่คุณรู้ไหมแขกเนี่ยเราก็จะใช้เรียกคนอินเดียหรืออะไรอย่างนี้นะ
อินเดียไม่มีเมนูกล้วยแขก
ที่อินเดียไม่มีเมนูนี้เหรออินดีเจอร์
ไม่มีจ้ะไม่มีแน่นอนจ้ะอีนี่จ้า
แต่มีการสันนิษฐานไว้แบบนี้ค่ะบอกว่า
กล้วยแขกเนี่ยนะเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยอายุทยานะ
เพราะสมัยนั้นอายุทยาก็คือติดต่อการค้าขายกับหลากหลายสัญชาติใช่ไหม
เราก็เลยรู้จักคำว่าแขกขึ้นมา
เป็นคำที่ใช้เรียกแขกบ้านแขกเมืองที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเอง
แล้วในสมัยนั้นคนไทยเองไม่ได้ชำนาญในการทำอาหารประเภททอดนะคะ
แต่ชาวมุสลิมแล้วอินเดียส่วนใหญ่เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องการใช้น้ำมันและการชุบแป้งทอด
คุณสังเกตไหมว่าขนมทางภาคใต้จะมีการชุบแป้งทอดจริงขนมโบราณ จริง
เพราะว่าชาวมุสลิมเองเขามีความชำนาญในการทำขนมประเภทนี้
พอคนไทยเห็นการทำขนมทอดแบบนี้ก็เลยนำผลไม้ที่หาได้ง่ายในเมืองไทยนั่นก็คือ
กล้วยเอากล้วยมาชุบแป้งทอดลองเรียนแบบดูบ้างทำออกมาแล้วก็เรียกเมนูนี้ว่ากล้วยแขก
เพื่อเป็นการให้เกียรติแขกผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทอดอาหารนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม เรียกได้ว่าในสมัยก่อนนี่คนไทยเอาจริงนะ
ชาติไทยเนี่ยเป็นคนเป็นชาติที่มีความคิดสร้างสรรค์เรื่องของอาหารมากและช่างสังเกตมากด้วย
ก็นำมาดัดแปลงคือจากเมนูที่อาจจะมีอิทธิพลมาจากต่างชาตินั่นแหละ
ใช่ไหมอะไรอีกขนมจีน แล้วก็เครปญี่ปุ่นอะไรต่างแบบนี้แหละค่ะ ขนมจีน
ที่เราเรียกกันมันมีที่มาที่ไปทั้งนั้นแหละ
วันนี้ก็เลยเอามาเรียกน้ำย่อยให้ฟังกันก่อน
เมนูที่แบบบางคนอาจจะรู้หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ
สุดยอดจริงแต่เห็นเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
ก็มีเรื่องราวที่จะชวนคุณผู้ชมน้ำลายแตกสวด
น้ำลายแตกกันเลยแน่นอนนะคะ